มาดูกันต่อนะคะสมัยนี้อย่างที่บอกไปค่ะ
เป็นดาราเนี่ยสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ

แล้วก็ต้องแบบว่าสร้างสรรค์โอ้โหคนทงคอนเทนต์ลงโซเชียล

ใช่นะคะเพราะว่ามันจะปังมากจริงนะคะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐหยิบมาให้ดูนะคะ
ซุปตามงลงเจ้าแม่คอนเทนต์ค่ะ
คนแรกไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเธอสวยจริงแล้วก็โสดด้วย

นางเอกสาวนะคะน้องมินพิชยาค่ะ
สุดสร้างสรรคอสตูมเลิศทุกเทศกาลปรบมือ

บอกเลยนะคะคนนี้งานไหนงานนั้นมินไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ
จัดใหญ่จัดเต็มทุกวันสำคัญจริงค่ะ
กลายเป็นดาวคอนเทนต์ที่บันเทิงไทยรัฐนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสคุณผู้ชมดูตามภาพ
คริสต์มัสเอ่ยลอยกระทงฮาโลวีน

สร้างสรรค์เหนือความคาดหมายทุกอันเลย

ใช่นะคะถือว่าเป็นสีสันให้กับแฟนในโลกออนไลน์ได้จริงค่ะ

อยู่บ้านว่างนะคะยังรับบทเป็นเจ้าหญิง
วิ่งออกมาเลยสวมชุดทำมิวสิกมิวสิคอลแบบทั้งบ้านเลย

นี่ปีที่แล้วยังเล่นใหญ่ใจเต็มขนาดนี้นะคะ
อยากรู้จริงปีนี้นะคะโอ้โหจะสุดเบอร์ไหนต้องติดตามค่ะ
คนที่สองกันเลยดีกว่านะคะมอบวงกันต่อกับนางเอกคนนี้นะคะ

เกรสการเกล้า

ตลอดปีที่ผ่านมาค่ะต้องยกให้เป็นดาวคอนเทนต์ที่แท้ทรูค่ะ
แล้วแต่ละคลิปเนี่ยบอกได้เลยนะคะไม่ได้มาง่ายหรือว่าทำเล่นนะจ๊ะ
ที่สำคัญเกรทเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะ

แล้วก็เนี่ยตัดต่อเองด้วย

ยังกลายเป็นช่องทางแบบเขาเรียกว่าต่อยอดค่ะ

เรียกว่าฟังไม่ไหวแล้วจ้า
ว่าก็ว่าดาราต้องมาโชว์สกิลแบบนี้
ถูกต้องนะคะปิดท้ายกับคนนี้นะคะ
ไม่มีไม่ได้เดี๋ยวตกสำรวจค่ะ

นี่มีมงนางสาวไทยแล้วนะคะเราก็ขอมอบ

แล้วก็ขายขำที่สุดคือไปที่ไหนนะคะก็จับคนรอบข้างมา
ถ่ายติ๊กต๊อกจ้ะ เออน่ารักในคลิปนี้น่ารักเนี่ยคุณผู้ชม

การที่ได้เห็นแฟนคลับที่ติดตามเนี่ยมีรอยยิ้มนะคะคลายเครียด

ถือว่าเป็นความสุขของเธอเช่นเดียวกันนะคะ
ที่สำคัญนะคะทำให้คนไทยต้องบอกว่าปีที่ผ่านมามันเครียดเนาะ
เรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิดก็ยิ้มได้นะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจทุกท่านเลยนะคะ